ทุกคนเราก็จะลืมเรื่องเครียดทั้งหมดเลย

มีพี่น้องสองคนน่ารักมาก
เด็กพี่เนี่ยคนโตเนี่ยพยายามจะอุ้มน้องไปหาแม่

เข้าไปที่ร้านขายกระเป๋าขอถุงใบหนึ่ง

ผมผมหิ้วไม่ไหวแล้วนะเอาไปดูหน่อยว่าเขาจะหิ้วยังไงคุณผู้ชม

เอาน้องใส่ถุงได้เหรอ ถุงไหน ไอเนี่ย ได้ ถุงเนี้ย
นะ จะเอาใส่น้อง เอาเดี๋ยวมาคืน ใส่ไม่ได้ ถ้าน้องตายอะอุ้มไม่ดิ
มัน มันกว่าจะไปถึงมันเหนื่อยอะพี่ เดินมาทำไมเนี่ย เดินมาทำไม อ้าวแล้ว เดินมาช่วยแม่
กับแม่ นั่ง
พักก่อนเดี๋ยวค่อยไปเออพักนั่งไปนั่งไป ถุงจะไปใส่น้องได้
น้องตายใส่ไม่ได้ ถุงที่มันมีซิปไง เอ็นดูลูกเอ้ย ถุงที่มันมีซิปไงถึงจะใส่น้องได้ ขอถุงใบหนึ่ง เดี๋ยวเอามาคืนให้ไอ้น้องก็นอนแบบไม่ไหวแล้ว
เนี่ยขอถุงใบนั้นอะจะใส่ยังไงฮะโอ้ยนะฮะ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
เจ้าของร้านก็บอกว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวน้องตาย เด็กก็บอกว่า เอากระเป๋าใบหนึ่งใส่กระเป๋าเดี๋ยวเอาไปให้แม่เดี๋ยวก็เอากระเป๋ามาคืนอะไรอย่าง เงี้ยนะฮะก็เถียงไปเถียงกันมาคือคลิปเนี้ยเขาโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมามีคนไปดูแล้วสองล้านสองแสนวิว อืม ค่ะ
ยิ่งกว่าเน็ตไอดอลอีกนะฮะก็มีการแชร์ไปแล้วห้าหมื่นครั้ง
เอ็นดูน่ะเอ็นดูทั้งสองคนไอ้น้องตัวเล็กก็นอนไม่รู้เรื่องอะนะ
พี่ก็คืออยากจะอุ้มน้องไปหาแม่แต่ว่าอุ้มไม่ไหวมันไกลมันเหนื่อย
ผู้โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวเราบอกว่า น้องในคลิปเนี่ยเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำ ใช่
อุ้มน้องเดินเข้ามาที่ร้านมาขอถุงใบนึงจะใส่น้องอุ้มไปหาแม่แต่อุ้มไม่ไหว
น่ารักนะคุณผู้ชมทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ดิฉันเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนี่นะเขาก็อัปเดตต่อนะเขาบอกว่ามาต่อที่คลิปสอง
หลังจากที่ไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้ให้ถุงใส่น้องไปก็ยังหาวิธีเอาน้องไปหาแม่ต่อ
สรุปจบคือเขาบอกว่าจะเอาน้องใส่เสื้อไป
เสื้ออะไรอะเสื้อตัวเองเหรอ
อย่างนี้แล้วก็มีการดึงคอเสื้อมาให้ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาน้องใส่ไปแบบนี้จะได้ไม่ต้องอุ้ม
สุดท้ายทำยังไงรู้ไหมพี่ที่ร้านกระเป๋าเนี่ยอุ้มน้องไปส่งให้เลย
เอามาไม่ต้องเอาถุงไม่ต้องใส่เสื้อเดี๋ยวพี่อุ้มให้
นี่คุณแล้วดูสิคือในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ

ใช่คือก็มีรูปน้องคนพี่เนี่ยกำลังอุ้มน้องแล้วก็อย่างนี้
คือขอโทษคุณผู้ชมน้องคนโตเขาถกเสื้ออย่างนี้นะ
แล้วเอาน้องคนเล็กก็ใส่เข้าไปจะอุ้มไปหาแม่
พี่คนร้านก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวพี่อุ้มไปให้แล้วกันด้วยความสงสาร

เอ็นดูจริงอ้าวสุดท้ายก็กลายเป็นเนี่ย
คนเขาดูกันสองล้านกว่าวิว ใช่